ดูกันที่คู่นี้มีกระแสลือหึงเลยทีเดียวว่าเลิกกันแล้วไปกันไม่รอด
สำหรับคู่ของฮั่นอิสริยะแล้วก็สาวไอซ์ปรีชยาค่ะจะจริงหรือเปล่ามาติดตามจ้ะ
นี่เป็นภาพความประทับใจกันการพบหน้ากันของคู่ไอซ์ปรีชยาแล้วก็ฮั่น
แต่ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่โดนจับตาเรื่องรักร้าวสำหรับนักร้องขาแดนฮั่นอิสริยะแล้วก็ไอซ์ปรีชยาค่ะ
จู่เนี่ยมีข่าวลือหนักมากว่าทั้งคู่ไปกันไม่รอดแล้วจบลงแล้วเลิกกันแล้วนั่นเองนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้ก็ทำให้หนุ่มฮั่นขอออกมาเคลียร์เลยว่าสถานะหัวใจตอนนี้กับสาวไอซ์ยังดีอยู่ค่ะ
แต่ก็ยอมรับนะคะว่ามีเวลาให้กันน้อยลงไม่ใช่อะไรคุณไม่ใช่ไปมีคนอื่นนะ
นะคะก็รักที่เคยดูหวานที่อัพรูปด้วยกันบ่อยเนี่ยช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอไง
ก็เลยไม่ค่อยมีรูปด้วยกันแต่ยังไม่ได้เลิก
ส่วนที่มีคนเห็นว่าฝ่ายหญิงอยู่กับพระเอกรุ่นน้องร่วมค่ายอย่างมาร์ชจุธาวุฒิ
มาร์ทเป็นใครมาร์ทเป็นแฟนเก่าปันนะจ๊ะ
ฮั่นบอกว่าไม่ซีเรียสเรื่องนี้ถือว่าเป็นการทำงานของทั้งสองคนมากกว่าค่ะ

ช่วงนี้เอาจริงมันก็มีคำถามมากมายที่แบบ ถามมาเรื่องของผมกับน้องอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมก็ตอบตรงก็คือช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่
ยอมรับตรงๆอะแบบเขาเรียกว่าลูกผู้ชายเลยว่าคือตอนนี้ผมไม่มีเวลาให้น้องเลย
งอนไหมก็คงคงมีแหละครับคงมีเป็นเรื่องปกติ
เราไม่ได้คุยกับน้องแบบเป็นเวลาค่อนข้างนานอะไรอย่างเงี้ย
แค่ผมตอบฝ่ายเดียวมันอาจจะเป็นแค่ความคิดฝั่งผมอะไรอย่างนี้
ยังครับยังผมว่ามันก็ยังแบบเข้าใจกันอยู่

คือตัวน้องไอซ์เองกับมาร์ชเองเขารู้จักกันมาก่อน
แล้วก็เหมือนแบบ ทำงานด้วยกันมาอยู่แล้วอะไร
ผมว่าไม่น่าจะมีอะไร

แต่ว่าเรื่องธุรกิจของหนุ่มฮั่นตอนนี้มีแววรุ่งสุดนะคะ

หนุ่มฮั่นเขาควักกระเป๋าลงทุนเพียงคนเดียว

ไปในทิศทางที่ดีนะ หลายคนให้ความสนใจกันเลยทีเดียวค่ะ หลาย ๆ คนก็ถามว่าแบบทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับผมรู้แต่ว่ามีสตูก็ในสตูก็จะสอนเรื่องของสอนมีการ สอนเต้นแบบจริงจังแล้วก็จะมีแบบเต้นออกกำลังกายอะไรเงี้ยครับ
ทำคนเดียวครับผมก็เหมือนเก็บเกี่ยวประสบการณ์
ที่เรา ทำงานตรงนี้มาก่อนด้วย
แล้วก็บวกกับปัจจุบันตอนนี้ที่เราเริ่มแบบ

เอาเป็นว่าสิ่งที่ผมกำลังจะทำนะครับ
ก็อยากให้ สังคมเต้นในบ้านเรามันดีขึ้น
ตอนนี้คนก็มาใช้บริการเรื่อยๆครับผม
ก็เริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้นเรื่อยอะไรอย่างนี้ครับผม
ขอให้ธุรกิจของฮั่นประสบความสำเร็จนะคะ
คุณว่าไหมว่าเวลาคนนะถ้าเกิดว่างานรุ่งเนี่ย

เขาบอกว่ายังไม่เลิกกันใช่ไหมเขาบอกอาจจะห่างกัน